ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักมีโอกาสพบคนถูกใจจากการติดต่อด้านการงานและการเงิน
ได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งระวังเรื่องเสื่อมเสียเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
สุขภาพจะเครียดจนไมเกรนถามหาระวังอุบัติเหตุเล็กน้อย
บาดเจ็บที่ใบหน้าหรือลำคอ การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีพอใช้
มีโชคลาภเข้ามาบ่อยได้ของกำนันแปลก
รายได้มาจากการติดต่อธุรกิจและกำไรจากการค้าลงทุน
ดอกเบี้ยปันผล การงานมีโอกาสดีขยายกิจการ
ขยายร้านค้า ญาติผู้ใหญ่เพื่อนอาวุโสให้ความช่วยเหลืออย่างดี
ระวังการเป็นนายหน้านายประกันทำเอกสารสัญญาจะยุ่งยากภายหลัง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์